คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ผู้หญิงเขาขับรถอยู่ดี
แล้วปรากฏว่ารถคันข้างหน้าจู่ถอยมาชนเฉยเลย
พอชนปุ๊บอะลงมาเคลียร์กัน
เอ๊ะแต่ฝั่งผู้ชายที่ถอยมา ค่ะ
พูดจาเสียงอ้อแอ้อแอนะ หรอ
โอ้ฟังกลับไปไว้รอตำรวจก่อนเนี่ยค่ะ
เออไอ้นางข้างก่อน ไปยังผมนั่งหลัก
อ้าวพี่ประตูยังไม่ปิดเลยไปแล้ว อ๋อ

ทางฝั่งผู้หญิงซึ่งเป็นผู้เสียหายนะยังบอก

แต่ฝั่งผู้ชายที่ถอยรถไปชนรถผู้หญิงเนี่ย
บอกผมจะไปแล้วผมเกลียดคนทุเรศ

เมาแล้วขับเท่ากับฆาตกรครับ

ผู้ชายคนนั้นเมาแล้วถอยรถไปชนครับ
ตอนถอยมากล้องของฝั่งผู้หญิงเนี่ย
มันเสียพอดีแต่การกระทำนี่ชัดเจนมาก

เหตุการณ์เกิดที่แยกแยกพืชสวนโล่งนะครับ
จังหวัดเชียงใหม่วันที่เจ็ดมกราคม
ตอนเวลาสักสามโมงสี่โมงครับ
ด้วยว่าตอนนี้ขาดคลิปจังหวะที่รถคู่กรณีเนี่ย
มาชนนี่แหละมีเพียงคลิปที่ลงมาเคลียร์

ก็เลยขอความช่วยเหลือจากคนที่ผ่านไปผ่านมา

เหตุเกิดตอนเจ็ดมกราคมประมาณสัก สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาครับ
แยกพืชสวนโลกถ้ามีคลิปอยู่ขับผ่านแถวนั้นเอามาให้ดูหน่อยนะ
เจ้าของคลิปเขาเจ้าของคลิปนี้เขาอยากได้คลิปตอนที่จังหวะชนครับ
พอคลิปนี้โพสต์ลงไปชาวเน็ตมาบอกเลยว่าถ้าเจอแบบนี้เสียงอ้อแอแบบนี้
อย่าชนะอย่าปล่อยให้ขึ้นรถแล้วขับหนีไปนะ
เพราะว่า พฤติการแบบนี้เป็นไปได้ว่าไม่อยากเป่าแอลกอฮอล์ณจุดเกิดเหตุไงครับ